กลับมาที่เบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมมาเมาส์เรื่องนี้กันต่อเลยดีกว่า

หลายคนบอกว่าอ้าวไม่มีลูกได้ยังไง

แต่ที่แท้คุณผู้ชมไม่ใช่ลูกเขานะคะ
เป็นน้องชายห่างกันถึงสามสิบสามปีค่ะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้น้องเพิ่งคลอดมาเดือนเสร็จค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ

อย่างที่หลายคนบอกไปว่าเอ๊ะทำไมจู่อนันดาอุ้มลูกใครล่ะนี่
แล้วก็เป็นทารกแรกเกิดด้วยแอบไปไข่กันไว้ที่ไหน
หลายคนใช้คำนี้เลยในโซเชียลนะฮะ
ก็บอกว่าจริงแล้วไม่ใช่เนี่ย

คุณพ่อของคุณอนันดาเนี่ยอายุหกสิบหกปี
มีคุณแม่คนใหม่ก็นี่แหละเพิ่งได้น้องมา

คุณอนันดาเขาก็กำลังเห่อน้องอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็คุณพ่อเองหมั่นเช็คสุขภาพร่างกายอยู่

แต่หลายคนบอกว่าห่างกันขนาดนี้เนี่ยโอ้โหเป็นลูกคุณอนันดาได้เลยนะ
แล้วก็พระเอกหนุ่มบอกว่าก็มีการจับผิดอยู่
จากชาวเน็ตเยอะอยู่ทีเดียวนะฮะแต่ว่าพระเอกบอกว่า
แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวน้องชายไปเลยทีเดียวแล้วกันค่ะ

ก็เหลือเชื่อเหลือเชื่อดีครับผมว่าก็ ดูจากคุณพ่อแล้วก็

ก็ไม่ได้ตั้งใจครับคือพ่อเองก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะมีลูก
พ่อแกเองก็รู้สึกหกสิบหกแล้วตอนนี้ แต่น้องเขาน่ารักมากเลย
คุณแม่ก็ สี่สิบ ปลายแล้วฮะสี่สิบปลาย

แอบรู้สึกเหมือนเป็นคุณพ่อเล็กๆเหมือนกันฮะด้วย
ด้วยวัยที่มันต่างกันขนาดนี้

พอเขาวัยรุ่นเราก็แก่แล้วเนอะ

ก็เหมือนพ่อมีลูกให้เราให้เราเลี้ยงด้วยแหละฮะ
ก็แฮปปี้ฮะดีใจครับ
พอได้ได้อุ้มน้องก็รู้สึกว่าแบบมัน

ถ้าสักวันหนึ่งเราเรามีเรามีของเราเอง

สรุปว่าเป็นน้องต่างมารดานั่นเองนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วนึกถึงจัสตินบีเบอร์ที่เพิ่งไปออกงานมา

ถ้าน้องชายอายุสักสามสิบกำลังแบบสนุกเลย

ก็อาจจะนั่งกินน้ำเปล่าอยู่ที่บ้าน